เอาดูมุมดีที่เป็นในมุมดีสำหรับประเทศไทยในมุมของสายตานักท่องเที่ยวชาวต่างชาติ
ตอนนี้ชุดนักเรียนมัธยมของไทยเนี่ยกำลังได้รับความนิยมมากโดยเฉพาะในหมู่ของคนจีน

สืบเนื่องมาจากดารานักแสดงสาวชื่อดังนะครับ จีจิ้งอีหรือว่าเสี่ยวจี
เธอเป็นนางเอกภาพยนตร์ตำนานรักนางพญางูขาว

แล้วสวยน่ารักเหลือเกินของไทยนะฮะชุดของไทยนะครับไปดูนะครับ

โพสต์คลิปที่ใส่ชุดนักเรียนมัธยมของไทยนะฮะปักชื่อเรียบร้อยนะฮะ

ทีนี้คนจีนเห็นก็แน่นอนแล้วครับ

ก็หามาซื้อใส่กันเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ
คือกระแสชุดนักเรียนไทยตอนนี้นะฮะที่เป็นชุดนักเรียนมัธยมเนี่ย
โดยเฉพาะชุดนักเรียนหญิงกำลังฟีเวอร์มากในจีนนะครับ
ได้รับความนิยมจากไหนก็สืบเนื่องมาจากมีละครมีซีรีส์มีภาพยนตร์ไทย
เข้าไปฉายในจีน พอเขาเห็นจากภาพยนตร์ไทย เขาก็ไปหาซื้อมาใส่ ค่ะ ค่ะ
คือเรื่องที่ที่ฮอตมากนะฮะที่จีนเนี่ยนะครับก็คือภาพยนตร์ไทยเรื่องสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารักอะ
พอคนจีนเขาเห็นชุดนักเรียนมัธยมของไทยเนี่ยอย่าง
เหมือนกางเกงช้างที่ฮอตอยู่พักนึงนี่เห็นไหมนี่ถ่ายคลิปลงติ๊กต๊อกอะไรเนี่ย
แม้แต่เกาหลีญี่ปุ่นตอนนี้ก็ฮิตต่อเนื่องไปด้วย ค่ะ
คือชุดนักเรียนมัธยมของไทยเนี่ยฮอตไม่ฮอตเนี่ยท่านผู้ชมครับ
มันมีเรื่องที่ตอกย้ำกันก็คือมีกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวจีนเขามาเที่ยวที่ไทย
แล้วไปเที่ยวอยู่ที่ภูเก็ตนะฮะ ไปเจอพระเอกหนุ่มชื่อดังของไทยก็คือคุณป้องนวัด ค่ะ
คุณป้องนวัดตอนนี้ก็ดังอยู่ที่จีนดังมากมาก ดังมากค่ะ
เพราะละครไทยที่เล่นอยู่เนี่ยตอนนี้ไปฉายอยู่ที่จีน
นี่ที่ภูเก็ตเจอพี่ป้องนวัด วิ่งมาขอถ่ายรูปด้วย ค่ะ อ๋อแล้วแล้วใส่ชุดนักเรียน
ป้องบอกทีแรกคิดว่าเป็นนักเรียนมัธยมของไทย เอ้านี่มาจากจีนกันเลยเหรอเนี่ย ค่ะ
นี่ลองลองฟังเสียงพี่ป้องที่คุยกับนักท่องเที่ยวชาวจีนหน่อยไหม
哪里啊？买哦。
พี่ป้องก็ไปจีนบ่อย พูดภาษาจีนได้เลยนะฮะ ใช่ค่ะ

ลงพื้นที่ไปหน่อยนะฮะเพราะว่า ชาวจีนเขามาไทยเนี่ยเขาซื้อเยอะมากนะฮะ
หรือบางทีก็สั่งซื้อก็มีนะครับนี่ย่านบางลำพูนะครับที่กรุงเทพนะฮะ
ร้านขายชุดนักเรียนของไทยนะครับเจ้าของร้านศรีพันธ์นะครับ
ว่าตั้งแต่ต้นปี หกหก เป็นต้นมานะครับ กลุ่มนักท่องเที่ยวชาวจีนสนใจซื้อชุดนักเรียนไทยเป็นจำนวนมาก
ถึงญี่ปุ่นกับเกาหลีก็ไปถึงนะฮะสั่งซื้อมาเหมือนกันบางคนเดินทางมาเที่ยวไทยมาขอซื้อเลย
อย่างนี้ฮะทางเจ้าของร้านศรีพันธ์นะครับ
ท่านบอกว่าเปิดร้านมาหกสิบปีนี่เป็นปีแรกเลยนะ
ที่กระแสชุดนักเรียนไทยเนี่ยฟีเวอร์ในกลุ่มนักท่องเที่ยวชาวจีน
ส่วนใหญ่เนี่ยเขาต้องการเสื้อแบบ

แบบนี้ใช่ไหมคุณเขียนมาสอน อันนี้คือขอบัวนะ อืมใช่ค่ะ
ภาพยนตร์ที่น้องใบเฟิร์นเล่น

ซื้อแล้วก็ใส่แบบหนูเลยใช่ไหมคะ ไปเดินเที่ยวเลย ใช่ค่ะใส่ ค่ะใส่
ช่วงปิดเทอม ช่วงปิดเทอมช่วงนี้มันเงียบมากเลย
เพราะ ส่วนมากช่วงนี้เขาไม่ค่อยได้ขายก็พออาศัยคนจีนมาซื้อเนี่ย
แล้วที่มีรายได้ดีพ่วงกันไปด้วยนะฮะ
ก็คือร้านปักชื่อนะฮะ
กระแสฟีเวอร์ชุดนักเรียนไทยในหมู่นักท่องเที่ยวชาวจีน
คนจีนหรือว่าเกาหลีหรือว่าญี่ปุ่นตอนนี้เนี่ย
นอกจากเขาสั่งซื้อชุดนักเรียนไทยกันแล้วนะฮะ
อเดอร์การปักเข้ามาต่อเนื่องนะครับ
วันหนึ่งก็โอ้โหเกือบร้อยชุดนะครับ
นักท่องเที่ยวส่วนใหญ่นิยมปักเป็นภาษาไทยไปเลยนะฮะ
อย่างจีจิ้งอีก็เป็นภาษาไทยเลยนะ
อย่างนั้นเลยแล้วก็จะมีรหัสนักเรียนอะไรไปด้วยนะครับอ่า

อย่างเช่นคำว่าสวยมากสวยจริง
น่ารักหล่อมากนี่
บอกว่าเขาไม่ได้คิดราคาไม่ได้บวกอะไรเลยนะฮะ
ก็คิดตามราคาปกติเลยนะครับ
อืมเป็นภาษาไทยค่ะแต่ว่า เขาจะเขียนเป็นภาษาอังกฤษ

ใช่มีน่ารักมีสวยมาก
แล้วก็มีหล่อมากถ้าเป็นผู้ชายอะไรอย่างนี้ค่ะ

ยี่สิบถึงห้าสิบ ตัว
ที่คุยกับลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะพี่เขารู้สึกยังไงเขาชอบไหม?

เคยถามเขาเขาบอกว่าเขารักประเทศไทย
เขารัก เวลาเขาใส่ชุดนักเรียน

ส่องกระจกเขาก็จะแบบชอบมากอย่างนี้ค่ะ
นี่น้องกั้งก็ปักไทยรัฐทีวีเลยเห็นไหม
พอน้องกั้งใส่แล้วก็ดูเด็กไปเลยเนาะ

นี่ภาพยนตร์สิ่งเล็กที่เรียกว่ารัก
ยังฮอตฮิตขนาดนี้นะ ถ้า ค่ะ
สียดายไปฉายเนี่ย ถ้าเสียดาย โอ้พี่อุ๋ย
ไปฉายที่จีนนี่แล้วเห็นคุณเข็มมาสอนใส่
ชุดนักเรียนเนี่ย ยอดขายจะถล่มทลายกว่านี้
จะต้องเป็นรุ่นคุณแม่ ที่จำได้ อ่าท่านผู้ชมครับ
คือทางร้านชุดนักเรียนไทยหรือว่าร้านปักต่าง
บอกว่าที่มาฮอตฮิตที่ไทยแล้วยอดขายเยอะมาก
เพราะว่าถ้าเกิดคนจีนตอนนี้เขาต้องการใช่ไหม
แล้วถ้าเขาสั่งจากเมืองไทยแล้วส่งไปจีนมันแพง
แล้วตอนนี้เปิดประเทศแล้วเข้ามาเที่ยวที่เมืองไทยกันเยอะ
ไหนก็มาเที่ยวแล้วก็ซื้อเลย

เอาไปฝากที่ที่เมืองจีนเขาด้วยเนี่ยฮะ

ใส่แล้วก็น่ารักจริงค่ะ

กลับไปยี่สิบปีที่แล้วก็ พอได้